ว้า ว เออไป ไป่ อ้าว ไปกันไหม เยาว รุ่น นีเขาบอ กว่าไป ได้ เลยกับ ร้านนี้วิว ทิวทัศน์นี่ สวยงาม จริงๆ ร้านนี้ชื่อว่าร้านย่าง เนยนะ คน เคยมา กันหรือยังคะ ริมน้ำ ชมวิวพระอาทิตย์ ตกดินที่โรงแรม กรุงเทพ วิวปังขนาดนี้ราคาแค่ คนละ สองร้อยเก้า บาทเอง แก
เป็นสาขาสะพานพุทธ ค่ะ
ร้านนี้เอาจริงชื่อดังมีมากมายหลายสาขา
ไปลองทานกันดูผมเคยไปทานแล้วโอ้โหซีดเลย อะไรซีด

แต่ด้วยความอร่อยคุณผู้ชมต้องไปลองทานกัน

แม่น้ำ เนอะเออแล้วมีมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกสรรหมูเนื้อโคขุนหมึกหอยกุ้ง
โอ้ยแต่ละอย่างเป็นที่นิยมแล้วตอนปิ้งย่างไปคุณอย่าลืมนะ
เนยที่เขาตัดมาเป็นก้อนใส่ลงไปด้วยเพิ่มความอร่อยนะครับ
เขาบอกว่าขายเป็นแบบบุฟเฟ่หัวหนึ่งคนหนึ่งตกสองร้อยสิบเก้าบาท
ถูกนะ ค่ะ ผมว่าไม่แพงเลย แล้วถ้าอยากจะดื่มดื่มดื่มน้ำอะก็แบบมีแบบ refill
แก้วหนึ่งก็สามสิบเก้าบาท ตักได้ไม่อั้นอยากกินน้ำอะไรก็แล้วแต่
เออ บอกเลยว่าร้านนี้อาหารหลักร้อย แล้วก็วิวหลักล้าน
จริง อะร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็โทรไปจองเอาละกันเนาะ
ขอบคุณคลิปนี้ ด้วยจาก TikTok ของคุณ เช็ค อินโก private พาเราไปที่ร้านแบ บนี้เลย เมนูที่เนี่ยก็คือ
น่าไปเช็คอินจริงๆนะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ครับครับ ใช่ครับ แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสด